เทิงไทยรัฐตอนเช้าที่ผ่านมาคุณกับพี่แจ๊กกะรีนวางบอมเอาไว้นะคะว่า
โซแพทริกกับสาวขวัญอุสามณีเนี่ยเขามีปัญหาระหองระแหงอะไรกันหรือเปล่า
และถ้าดูในไอจีขวัญเองตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมาก็ไม่ปรากฏภาพใดกับไฮโซแพทริกอีกเลย
มีแต่ภาพแล้วก็คลิปของน้องขวัญที่ออกกำลังกายเบอร์แรงอวดเอวเป็นเอวอกเป็นอก
พร้อมแคปชั่นทำนองว่าหนูกลับมาแล้วค่ะอ้าวไม่รู้ว่ากลับมาจากไหนนะคะคุณผู้ชม
แต่แหล่งข่าวคอนเฟิร์มมาว่าขวัญกับไฮโซแพทริกน่าจะปิดจ๊อปรักมาเร็วเคลมเร็วอีกคู่หนึ่งแล้วนะคะ
ตอนนั้นเนี่ยเปิดตัวขวัญรักน้ำรักโลมาสามเดือนผ่านไปธันวาก็ไปหวันแล้วจ้า
เป็นกำลังใจให้กับน้องขวัญรักโรงเรียนกันด้วยนะคะคุณผู้ชม
ก็นี่แหละ ไม่เป็นไรในเมื่อความรักมันถึงทางตันถ้าไปไม่ได้ก็ยุติ ความสัมพันธ์แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับการ confirm จากปากของขวัญอุสามณี ก็ต้อง รอดูอีกทีนึงว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยจะไปต่อหรือพอแค่นี้ เนาะ ค่ะ ใช่ แล้วใช่ แล้วนะคะก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะ